ผมกรวีปริศนานันทกุล ภูมิใจไทยจากจังหวัดอ่างทองในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ในเบื้องแรกต้องขอแสดงความยินดีกับรัฐบาลชุดใหม่ครับ
ที่ถึงแม้ว่าจะใช้ระยะเวลาหลังจากการเลือกตั้งมากกว่าสามเดือน
เราก็สามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
วันนี้คือวันเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่

และมาพร้อมกับความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ

ที่รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์

รัฐบาลได้หยิบนำเอาหลายนโยบาย
ที่ได้ลงมือทำไว้ตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อน

มาปรับปรุงพัฒนาและบรรจุเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้

ที่ได้เห็นนโยบายด้านการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียงเศรษฐกิจทางภาคใต้
ที่จะยกระดับแล้วก็พัฒนาให้เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงทางการค้า
และจะทำให้เป็นพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจหลักของประเทศ

ที่ได้เห็นโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
ที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อให้เข้าสิทธิ์ถึงการรักษา
แม้แต่ว่ารัฐบาลที่เริ่มต้นคือรัฐบาลไทยรักไทยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน

โดยท่านอนุทินชาญวีรกูลได้ยกระดับกลายเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกที่

จะได้ยกระดับเพื่อเป็นการบริการประชาชนต่อไป

ที่ได้มองเห็นประโยชน์ของกัญชา
เพื่อสร้างมูลค่าในเชิงเศรษฐกิจ

คือการควบคุมที่จะป้องกัน

ให้เกิดโทษกับลูกหลานของเราต่อไป

สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเรื่องเดียวครับ

เราเห็นตรงกันกับพรรคภูมิใจไทยครับ
ที่ได้เสนอนโยบายพักหนี้สามปี

บนสองบ่าที่แบกหนี้
เอาไว้อย่างหนักอึ้งของพี่น้องประชาชน
ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ

ที่รัฐบาลได้ประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วน
ที่จะเริ่มต้นจากการพักหนี้ของเกษตรกร
เพราะเป็นพี่น้องเกษตรกรกลุ่มใหญ่

เราจะเห็นว่าหนี้สินเกษตรกร

มากขึ้นทุกปีทุกปี

เพื่อแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชน

และเห็นด้วยครับที่ใช้กับกลุ่มเกษตรกร
แต่ผมอยากจะฝากเอาไว้สองประการครับ

ยังมีพี่น้องกลุ่มอื่น
ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชนใช้แรงงาน

และประการที่สองที่สำคัญมากครับ

มันไม่ได้ทำให้หนี้มันหมดไปครับ
แต่เราต้องหาวิธีการที่จะไปเพิ่มรายได้

เพื่อให้เขามีปัญญาที่จะเอามาปลดภาระ

น่าจะทำให้นโยบายพักหนี้

การสารต่อโครงการที่มีประโยชน์
จากรัฐบาลชุดที่ผ่านมา

ให้เห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลชุดนี้

และไม่จำเป็นต้องไปทำลายล้าง

และตอบโจทย์เพื่อให้บริการกับพี่น้องประชาชน

ที่วันนี้เราได้เห็น
การจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ

คือความสำเร็จของรัฐบาล

จะเกิดขึ้นได้แต่เพียงอย่างเดียวเลยครับ

แล้วทำให้เกิดขึ้น
กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ

ที่จะให้การสนับสนุนและทำงาน

เพื่อความสำเร็จของรัฐบาล

ของพี่น้องคนไทยชาวไทยทั้งประเทศ